มาเรื่องที่ความเชื่อกันดีกว่านะคะ
แต่งไปวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ปั๊วปั๊วโพสต์ให้เห็นเลยนะคะว่า

เพราะว่าเขาตั้งใจทำงานเก็บเงินนะคะจัดงานไม่มีปาร์ตี้
มีแค่ช่วงเช้าช่วงกลางวันแฮปปี้มาก
ที่สำคัญถูกไม่เท่าไหร่สิบห้าใบ
พรุ่งนี้ภาพนี้แหละเขาออกงานอีเวนต์เลย
อีเวนต์ไปเลยเรียกว่ารวยซ้อนรวยกันเข้าไปนะคะ
ก็เป็นความเชื่อนะคะแล้วก็ช่วงนี้คนแต่งบ่อย
ก็อย่าลืมเอาเลิกที่แต่งเนี่ยค่ะไปลองจิ้มดูนะคะ
สำหรับรัฐบาลช่วยเหลือกันไปนะคะ